ตาสวยคิ้วโก่ง
หายออกจากบ้านไปนี่น้องตัวนี้สวยไหมคุณ

นี่ก่อนหายออกจากบ้านแล้วเจ้าของประกาศ
โพสต์ตามหาน้องหายไปไหน

ว่าน้องกลับมาในสภาพไหน
นี่แทนแทนแทน เดี๋ยวนะ

นี่ฮะ เดี๋ยวนี่คือน้องตาสวย

ตัวเดิมขนดกกลายเป็นสิงโตไปแล้ว
นี่แปลงร่างไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น

แม้ว่าจะกลับมาสภาพไหนก็ตาม before
คุณขนที่ตัวหายไปไหนล่ะจ๊ะอันนี้นะครับ
นี่ครับน้องตาสวยนะชื่อของเขาเพราะเขาตาสวยจริงคุณ
ตาสวยคิ้วโก่งอายุสี่ปีเรียบร้อยเชียร์

แล้วก็กลับมาได้แล้วกลายเป็นน้องสิงโตไปซะแล้วนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเรานะได้เห็นการโพสต์ตามหาน้อง
คุณดูสิถูกตัดซะเหมือนสิงโตเลย
แต่ว่ามีถุงเท้านะนี่คนตัดเขาตัดเป็นนะ
จนมีถุงเท้าแบบนี้แสดงว่าเป็นช่างเป็นคนตัดเก่งนะครับ
คือคุณวิชยาวุฒเสถียรเป็นเจ้าของ
ได้โพสต์ตามหาน้องเขาโดยบอกว่าน้องตาสวย

แต่ว่ามีคนแจ้งเบาะแสให้ไปตามรับตัวกลับมาแล้ว
แล้วก็เจอแล้วน้องตาสวยแต่กลับมาไม่ตรงปก
แทบจำไม่ได้เลยคนที่เคยสวยถูกตัดเกลียน
เหลือแค่หัวเท้าสี่ข้างหางเป็นพวง

แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณพี่เจ้าของนะคุณพี่วิทยา
ไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลสันนาเมง
อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

ก็เลยพาน้องตาสวยไปฝากไว้กับคนรู้จัก

พอมาวันที่ห้ากุมภาพันธ์คนรับฝากบอกว่า
น้องตาสวยวิ่งเล่นหายไปจากบ้านเลย
ทีนี้เขาก็รีบกลับเชียงใหม่ทันทีเพราะห่วงน้องตาสวย

เขาบอกว่าเส้นทางที่เขาปั่นหาน้องตาสวยนะคุณ
ปัญหารอบหมู่บ้านเป็นกิโลกิโลเลย
ถนนเส้นทางไหนก็เป็นห่วงต้องปั่นหา
สุดท้ายประกาศตามหาทางเฟซบุ๊ก
แล้วก็มีคนแจ้งเบาะแสมานะครับ
จนกระทั่งไปเจอน้องตาสวยในสภาพแบบนี้

มันวิ่งหนีหมาตัวอื่นมันหลุดจากบ้านไป

ไปลงทุ่งนาไปลงบ่อโครน
และทีนี้มีคนดูแลเพราะว่ากลัวหมาตัวอื่นจะไล่ฟัด
โอ้คุณเวลาไปลงบ่อโคนขนมันต้องเป็นสังกะตัง

ทีนี้อาบน้ำเอาโครนเอาดินไม่ออกนะฮะ
ก็เลยต้องโกนขนแบบนี้เลย
แล้วก็ส่งกลับให้เจ้าของแบบนี้แหละฮะ ค่ะ

เนี่ยคือ หมาไซบีเรียนเนี่ย

เจอคนเจอน้ำในนาอย่างนี้น้ำสกปรกในนา
แล้วเจอหลายวันเนี่ยไม่มีการทำความสะอาด
เพราะว่าเขาตะเลิศไงโดนหมาแถวนั้นไล่ไล่ไล่จนเขากลับบ้านไม่ถูก
พอคนนี้เขาเจอเนี่ยเขาก็เห็นแล้วก็ค่อยเออ

แต่อาบน้ำเฉยไม่ได้เพราะว่าขนเขาสางไม่ออก
ขนมันติดเป็นก้อนฮะเขาก็เลยตัด
เขาก็ขอบคุณไปถึงคนที่เจอแล้วก็ดูแลให้ด้วยนะ
อุตส่าห์ตัดขนให้แบบนี้แล้วตัดขนแบบจริงจังนะคุณนะ
เอาไปตัดขนแบบนี้ค่าตัดก็แพงเหมือนกันนะ

แต่ก็ดีแล้วที่น้องตาสวยรอดชีวิตมาได้
ขอบคุณไปถึงคนใจดีที่ดูแลน้องตาสวยด้วยนะฮะ